จากอุบัติเหตุรถยนต์ชนบ้านของชาวบ้าน
บริเวณแยกท่าเรือตำบลวังกระแจที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด
ปรากฏว่าคนขับรถยนต์คันนี้ขับรถหนี
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไล่ล่าข้ามอำเภอ
คุณผู้ชมไปดูภาพของการไล่ล่าผู้ก่อเหตุหน่อยนะครับ
ตำรวจล็อกเลยตำรวจล็อกเลย ล็อกตัวเลย
ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มก็กลัวนะฮะว่า

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่ สิบสอง สิงหาคม
อาสาสมัครสมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์
ชนบ้านของชาวบ้านบริเวณแยกท่าเรือ
ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด
หลังก่อเหตุแล้วคนขับรถยนต์ขับรถหลบหนี

ที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สายตรวจรถยนต์

เบื้องต้นได้รับรายงานนะครับว่ารถยนต์คันที่ก่อเหตุเป็นรถกระบะสีดำ
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดจึงได้ทำการไล่ล่าติดตาม
ใช้เวลานานนะครับในการติดตามแล้วก็ไปสกัดรถได้
ผู้ขับขี่เป็นชายตำรวจพยายามบังคับให้ลงมาจากรถ
แล้วก็เข้าล็อกตัวใส่กุญแจมือนะครับ
นายสมบัติเรืองสิริอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นชาวอำเภอเมืองตราดนี่แหละครับ

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในรถพบปลอกกระสุนขนาดจุดสองสองจำนวนหกปลอก
มีดสั้นสองเล่มมีดยาวอีกหนึ่งเล่ม
สนับมืออีกสามอันไม้เบสบอลอีกหนึ่งอัน

หลังจากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวนายสมบัติ
ไปที่สถานีตำรวจภูทรแหลมงอบ
เพื่อสอบสวนแล้วก็ทำการตรวจวัดค่าปริมาณแอลกอฮอล์
พบว่าสูงถึง สองร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ
ซึ่งตลอดเส้นทางที่นายสมบัติถูกควบคุมตัวไป
ก็อยู่ในอาการเมาแล้วครับโวยวายตลอดเลย
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ขับรถชนใครแค่ไปดื่มเหล้ามาเท่านั้นเอง
แต่เจ้าหน้าที่นะครับก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
ต้องรอสอบสวนหลังหายเมาด้วยนะครับ
ก็คุมตัวไปสงบสติอารมณ์ก่อนจะทำการสอบสวน

รวมถึงเชิญชาวบ้านเขามาให้ข้อมูลด้วยนะครับ
ตกลงแล้วผู้ชายคนนี้ขับรถชนบ้านของประชาชนหรือเปล่านะฮะ